ซึ่งในยุคที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา

นั้นได้ใช้ยุทธศาสตร์การพัฒนาเข้ามาแก้ปัญหา
ปรากฏว่าก็ได้รับเสียงตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดีนะคะ
สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้มากขึ้น
กองกำลังอาสาสมัครทหารพราน
ที่มีการจัดตั้งขึ้นในทุกกองทัพภาค

ของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนั้น

ที่จะเข้ามาทดแทนทหารหลักในอนาคต
ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่
ตามนโยบายที่พลเอกประยุทธ์กำหนดให้
มีอำนาจสั่งการในระดับปฏิบัติได้อย่างเต็มที่
นโยบายนี้ส่งผลให้การควบคุมพื้นที่
เพื่อจำกัดเสรีการเคลื่อนไหวของผกรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ในการจัดตั้ง กองฐานพรานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมานะ
มีการขยายกองกำลังทหารพรานมาอย่างต่อเนื่อง
นะครับอันนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการที่จะมาใช้ทดแทนนะครับกำลังฐานหลัก
นะครับเนื่องจากกำลังฐานหลักเองเนี่ยเรามาจากกองทัพภาคอื่นๆ
จากกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองภาคที่สามนะครับ
ซึ่งกำลังเหล่านี้เนี่ยผมเรียนว่าในส่วนของทัพต่างๆมีความเป็น
จะต้องใช้กำลังเหล่านี้ในการดูแล ป้องกันชายแดนและก็ความมั่นคงภายใน
เพราะฉะนั้นการที่จะตั้งกองกำลังฐานพรานขึ้นเนี่ยวัตถุประสงค์ก็เพื่อมาทดแทนนะครับกำลังฐานหลัก
นะครับนั่นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือกองฐานพรานเนี่ยเป็นหน่วยในพื้นที่
สามารถที่จะทดแทนนะครับกำลัง ฐานหลักได้ขณะเดียวกันก็จะสร้างความต่อเนื่อง
นะครับเพราะฉะนั้นในภารกิจฐานพรานที่เรามาจัดตั้งขึ้นในระยะปีหลังๆมาเนี่ย
ก็มาภารกิจเพื่อที่จะมาทดแทนนะครับในส่วนของกำลังฐานหลัก
ในพวกนี้มันเป็นการช่วงการเปลี่ยนถ่าย นะครับจากขั้นที่สองไปสู่ระยะขั้นที่สาม
ตามนโยบายของกองทัพบกของกรมน.

การแก้ไขปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เริ่มเข้าสู่แผนการแก้ไขปัญหาในระยะที่สอง
คือการทำให้พลเรือนมีความเข้มแข็ง
และการดูแลรักษาความปลอดภัย
สร้างคนในพื้นที่ให้แข็งแรง
ทางด้านความคิดและการปฏิบัติ รักษาผืนแผ่นดินของพวกเขาเอง
จากแผนระยะที่สองนี้จึงนำไปสู่หลักคิด
เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อถอนกำลังทหารหลักจากนอกพื้นที่
เพื่อส่งมอบต่อให้กับกำลังทหารของกองทัพภาคที่สี่ กำลังประจำถิ่น
ได้แก่ตำรวจ ทหารพลาน และอส.
ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง
เพราะพลเอกประยุทธ์ตั้งใจว่าแม้สถานการณ์จะยุติ
แต่จำเป็นที่ทหารต้องอยู่กับประชาชนต่อไป
การถอนกำลังทหารเหมือนน้ำซ้อทราย
เราต้องทำทำสองด้านในด้านแรกก็คือ
เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับฝ่ายพลเรือน
แล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับกำลังภาคประชาชน
ในส่วนของทหารเราไม่สามารถที่จะถอนครั้งเดียวได้ทั้งหมด

ถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงแรกของสถานการณ์

หลังจากนั้นพอเข้าสู่ยุคของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย
กำลังทหารที่มาจากกองทัพภาคอื่นก็มีน้อยลงไปเรื่อยๆ

สามารถพิสูจน์ถึงโครงสร้างปัญหาที่เกิด
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เด่นชัดมากขึ้น
ซึ่งไม่ได้มีเพียงปัญหาความไม่สงบเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
แต่โครงสร้างของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีปัญหาที่หลากหลายจนแยกได้ยากว่าเกิดจากอะไร
ผลการขยายผลในคดีสำคัญหลายคดี
เกี่ยวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด
ปัญหาอิทธิพลอำนาจมืดในท้องถิ่น
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มธุรกิจนอกกฎหมายทุกรูปแบบ
ซึ่งเป็นปัญหาทั่วไปของชายแดนที่มีการค้าข้ามชาติ
ค้าของเถื่อนซึ่งกองทัพบกพิสูจน์ชัดว่า
การค้าน้ำมันเถื่อนมีส่วนเกี่ยวพันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง
นโยบายของผู้บัญชาการทหารบก
จึงถูกส่งผ่านสู่การปฏิบัติเป็นนโยบายของแม่ทัพภาคที่สี่

ซึ่งเป็นนโยบายที่สอดรับกันนั้น
ภายใต้การเมืองนำการทหารที่มีสองระดับ

ด้วยการให้ประชาชนส่วนใหญ่ที่ขัดแย้งระแวงรัฐ
เกลียดรัฐ หันหน้าเข้าหารัฐ

ก็คือการเข้าไปสู่มวลชนหลักของการต่อสู้

และเน้นทำมวลชนกับชาวบ้าน

และบังคับใช้กฎหมายเฉพาะกลุ่มติดอาวุธ
ที่มีหมายปวิอาญาหรือไม่มีหมายปวิอาญา
และการปิดล้อมตรวจค้นอย่างไร้เหตุผล
จะต้องไม่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด

ในการแก้ปัญหาในพื้นที่จนถึงปัจจุบัน